เมตรเมตรละสองสอง ที่ที่ว่ากำลังจะกลัวจะพังหลังนู้นหรือ หลังเนี้ยสองหลังแล้วก็

ทุกคนละ
ของเขายังไม่เป็นไรเลยเนี่ย แม่ไม่ยอมออกจากบ้านนี่นะ เออ
มันห่วงบ้านมันเองไอ้เม็ด มันก็อยู่บ้านชั้นบนมันน่ะ แล้วอยู่กับใคร อ๋อ

เหมือนเดิมเหมือนเดิม ยังไงก็แวะ
ได้ครับ พาราแอลกอฮอล์ยาแก้แพ้